คุณผู้ชมว่าแล้วนะคะมาตามกันต่อกับความปังปังปัง
โอ้โห ของวงหมอลำวงนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
บอกเลยนะคะคิวงานแน่นมากจนน้องอุ๋งอิงของเราเนี่ยสามารถปิดบ้านหลังแรกได้เลย
งานนี้หัวหน้าวงอย่างบอสโจนะคะถึงกับยิ้มแก้มปีค่ะบอกกับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยงานเยอะเงินเยอะ
แล้วก็เป็นปีที่เหนื่อยอีกด้วยนะคะแต่ก็แฮปปี้มีความสุขมากนะ
ส่วนถามว่ามีของดีอะไรของดีของเด่นอะไรเนี่ย

เลยทำให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยปังซะละเกิน
งานนี้นะคะพ่อโจบอกทันทีว่าส่วนตัวเชื่อว่า
ส่วนนี้เป็นเพราะจังหวัดชีวิตมากกว่า
และสิ่งหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือแล้วก็พาปังอันนี้ความเชื่อนะ
โจบอกกับเราว่าเชื่อว่าเป็นเพราะว่าความกระตันยูที่มีต่อบุพการี

รวมไปถึงร่างทรงของพ่อปู่สนชัยที่เจ้าตัวเคารพนับถือ
นี่พ่อปู่สนใจเนี่ยคือท่านนี้ที่ถือขันหน้าจอเลยคุณผู้ชม
คือทุกครั้งที่มีงานบุญงานกุศลต่างเนี่ยบอสโจและคณะก็ต้องไปขอให้แบบ
พ่อปู่สนใจมาทำพิธีให้แล้วทำให้แล้วมันเหมือนดวงถูกฉลกกันอะ
มันปังไปซะทุกอย่างแล้วก็แบบเป็นวงหมอลำเงินล้านร้อยล้านแบบนี้ละค่ะฟังเสียงหน่อยค่ะ
มันอาจจะอยู่ที่จังหวะนะครับหรือวันเวลาศรัทธาบารมี นะครับอาจจะสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะ
สำคัญก็คือผมมองว่า คำว่าลงมือทำครับมากกว่า
ดวงโชควาสนาอะอันนั้นเรา เราเรามีกันอยู่แล้วแต่ว่าสำคัญก็คือการลงมือทำครับ
สิ่งที่เราเคารพนับถือกราบไหว้เนาะคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ในใจยกไว้เหนือหัว
แล้วก็คุณครูบาอาจารย์ปู่สนชัยพ่อสนชัยนะครับที่เรานับถือครับ
แล้วก็เราคิดว่าเราคิดดีทำดีของเรา
ฟังความเฮงนะคะที่สำคัญคุณผู้ชมสังเกตไหมคะ
สร้อยพระที่ห้อยที่คอ โอ้โหอันนี้คือแบบว่าประจำตัวตลอดนะคะแล้วก็เป็นแบบว่าเครื่องรางของขลังที่มันปังมากจริงๆ ชัดเลย
ไปไหนมาไหนก็เหมือนได้รับความมั่นใจไปในตัว